กวนกีฬาวอร์ด

รู้สึกดีใจด้วยแล้วก็รู้สึก แปลกด้วยครับ
วันนี้วันแรกเราจะมอบรางวัลนักกีฬาในสาขาต่าง
ซึ่งเรามโนขึ้นมาเอง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบเอ็ดโมงครึ่งทุกวันเสาร์นะคะ